ใช่เป็นปลาแหวกว่าย

ซ้อม ซ้อมนวดท้องรอ

รอปลาไหลเข้าท้อง ใช่เพราะว่า

วอร์มกันอยู่นี้เป็นเรื่องของปลานะครับ

เป็นปลาเผากริวชีส

ปกติเขาจะโรยเกลือเผาใช่ไหม
ไปกันที่จังหวัดสุราธานีครับ
คุณพาไปสุราธานี
ไปกินปลากริวชี
ดิฉันนึกว่าจะพาไปเมืองนอก
แล้วก็พริกไทยพริกไทยกับอาริกาโน
โอ้โหสูตรนี้น่าทานจริงเปิดขายอยู่ที่ริมถนนสายปากบางเขาหัวควาย
พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลเขาหัวควายอำเภอพุพินจังหวัดสุราธานี
โอ้โหน่าทานมากเจ้าของร้านนะครับ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาทำงานด้านไอทีในบริษัทแห่งหนึ่ง
อยู่บนเกาะสมุยแต่เนื่องจากคุณพ่อคุณแม่ก็แก่ชะลาแล้ว
จึงลาออกจากงานเพื่อกลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง
ส่วนแนวคิดในการทำปลาเผาเกลือกริวชีสเนี่ย
มาจากความชอบส่วนตัวและประกอบกับที่บ้านมีบ่อเลี้ยงปลานินไง
ก็ลองมาทำเมนูนี้ดู
โอ้โหสุดท้ายบอกเลยว่าขายดิบขายดีแถม
ตอนนี้ขายผ่านทางเฟซบุ๊คแล้วด้วยครับ

ก็เกิดจากการศึกษาครับผมดูจากพวกหนังสืออาหาร
แล้วก็พวกยูทูปแล้วก็เอามารวบรวมของแต่ละคน

มารวบรวมแล้วลองมาทดลองให้เป็นของเราดู
ก็มาจาก เฟซบุ๊ก นะครับผมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ต่อวันครับผม

โอ้โหมีทั้งเกลือลงไปแถมทาเนยมีชีสอีก
มันจะเค็มไปไหมไม่ต้องกลัว
เพราะว่าเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ด

คือจริงแล้วเนี่ยชีสกับเนยมันก็จะมีความมันด้วยเนาะ
สำหรับคนที่เป็นแบบสายชีสยืดน่าจะถูกใจแหละ

แล้วเขาโรยเนี่ยนะมันเป็นมอสเตอเรลล่าชีสลงบนเนื้อปลา

มันจะมีกลิ่นที่แบบเป็นเฉพาะตัว

ลนไฟแบบนี้มันจะดูแบบเกรียม
เล็กน้อย ชีสมันจะยืดไงคุณตรงนี้แหละทีเด็ดเลย

เขาบอกว่าขายในราคาตัวละเก้าสิบเก้าบาท
น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเก้า ขีด
ขายราคาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
คือมีสองราคาไงเก้าสิบเก้าบาทจะอยู่ที่ราคาตัวเล็กหน่อย ห้าถึงหก ขีด
ส่วนไอ้หกถึงเก้าขีดเนี่ยจะขายอีกราคาหนึ่งตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท

จริงตัวห้าหกขีดนี่ก็ไม่เล็กนะคะ

เออเดี๋ยวว่าจะไปถ้ามีโอกาสอยากลองอะ
ปลาเผากับชีสมันจะเข้ากันยังไง

ขีดก็อยู่ที่๑๕๙ก็๑๖๐บาทไม่แพง
ไม่แพงอิ่มด้วยนะคะแล้วก็ได้สุขภาพด้วย

ทานอาหารฟิวชั่นไปแล้วเดี๋ยวไปทานอาหารไทยบ้านแซ่บกันต่อ
คือถ้าพูดถึงชื่อของเมนูเล้งต้มยำต้มแซ่บเนี่ย

แต่ว่าร้านที่เราจะพาไปร้านนี้อยู่ในจังหวัดเลยค่ะ
ร้านนี้เนี่ยไม่ธรรมดาตรงที่ว่าเขาบอกว่ากระดูกหมูอ่อนเนี่ยนะ
มันเปื่อยยุ่ยแบบละลายในปากอะคุณ
เอาแค่เอามาอมในปากก็ละลายแล้วเหรอครับ
เลยแบบไม่ต้องเคี้ยวไม่ต้องติดฟัน

เออมันนุ่มมันแบบตุ๋นมาอย่างดีเลยเปื่อยมากนะคะ
ป้ายชื่อร้านสีเหลืองเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ร้านเล็กแต่ว่ารสชาติไม่เล็กนะคะ
กินกับข้าวสวยร้อนนะคุณ
น้ำลายไหลเลยแล้วก็ยิ่งกระดูกหมูต้มจนเปื่อยในน้ำซุปร้อนแบบนี้ละลายในปากอย่างที่บอก
นางสาวอธิตยาศรีบุรินอายุ ยี่สิบหก ปีเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่า
พิกัดของร้านนี้อยู่ที่หลังโรงเรียนอนุบาลเลยตำบลกุดป่องอำเภอเมืองนะคะ
แล้วก็เป็นเจ้าแรกของจังหวัดเลยด้วย
โดยจะมีการสั่งกระดูกหมูวันละยี่สิบกิโลกรัม
มาสับเป็นข้อค่ะใหญ่พอประมาณ
แล้วก็ต้มประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงจนกระดูกมันเปื่อย
จากนั้นตามด้วยเครื่องปรุงใส่ในน้ำซุป
และที่สำคัญทีเด็ดก็คือไม่ใส่ผงชูรส

ใช่ค่ะแล้วก็ตั้งไฟอ่อนให้น้ำซุปใส
จนเนื้อกระดูกหมูกับน้ำมันเปื่อยเข้ากับน้ำซุปนี่แหละ
แล้วก็ก่อนที่จะเสิร์ฟตักกระดูกหมูใส่ถ้วยประมาณสามข้อ
จากนั้นตักน้ำซุปใส่ถ้วยใส่พริกเครื่องปรุงต้มยำ
คลุกเคล้าคนให้ทั่วนะคะแล้วก็เทน้ำซุปต้มยำที่ปรุงแล้ว
ใส่กับกระดูกหมูที่เตรียมไว้พร้อมเสิร์ฟทันที
ทานกับข้าวสวยนี่โอ้โหฟินเลยทีเดียว
ใช่แล้วนะคะส่วนราคาขายชามละสี่สิบถึงห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
พิเศษก็ห้าสิบก็จะได้กระดูกหมูเยอะขึ้นนะคะ
จริงแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าร้านเล้งแซ่บมันก็มีขายในกรุงเทพ
แล้วก็จังหวัดอื่นอื่นมานานแล้วส่วนที่จังหวัดเลยเนี่ย
ยังไม่เคยมีใครขายมาก่อนนะคะก็เลยบอกว่าร้านนี้เปิดวันแรก
ลูกค้างงเหมือนกันว่า มันคืออะไรนะ มันคืออะไรนะ
พอสั่งกินกันปั๊บติดอกติดใจลูกค้าเก่าใหม่แวะเวียนกันมากินเรื่อยเลย
โดยเฉพาะช่วงเที่ยงโต๊ะเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ
ลูกค้าเนี่ยต้องซื้อกลับบ้านใส่ถุงไปทานแล้วกันเพราะว่าที่นั่งเต็มเนาะ
ดูจากในภาพผมเห็นแล้วผมว่าที่เขาทีเด็ดจริงเนี่ย
เพราะว่าเขาใช้มะนาวที่เป็นมะนาวจริงสดเห็นบีบเป็นมะนาวสดลงไปแล้ว

เขาก็เรียกว่าลูกฮวกนะครับก็ทำให้
บลหัวงัวอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ก็พากันไปหาลูกฮวกตามท้องไร่ท้องนาไปซ่อน
ไปซ่อนลูกฮวกถูกไหม ก็คือไปช้อนลูกฮวกนี่แหละตามภาษาท้องถิ่นก็คือไปซ่อน ไปช้อนไปซ่อน
ไปซ่อน จากนั้นนะครับก็ได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไปประกอบอาหารกัน
คุณยายพิมพาอินทนัยอายุ หกสิบเจ็ด ปีที่ออกตามหาลูกฮวกพร้อมกับลูกสาวก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ
ได้ลูกฮวกเป็นกิโลกรัมเลยทั้งลูกฮวกกบลูกฮวกเขียดนาแล้วก็แมงระงำ
โอ้โหจะนำไปทำความสะอาดก่อนบี้ไส้มันออกมา ไส้ ลูกออสออกมาก่อนมามาหาแต่เช้าเลย บ่ครับนี่
จากนั้นก็ไปทำเมนูเด็ดที่ทำกันก็มีใบตองหมกและแกงใส่ผักแล้วก็ใส่หน่อไม้ดอง
และที่ขาดไม่ได้คือผัก ผักขยงหรือว่าผักอีออมนี่แหละ ผักขยง
ชาวบ้านบางคนเขาหาได้เยอะหน่อยก็จะแบ่งใส่ถุงไปขายแบบไม่ต้องช่างขายกัน
ราคาถุงละ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทก็มีขึ้นอยู่กับว่าจะหาได้เยอะหรือว่ามากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ
นี้นะหน้าฝนไงลูกฮวกเยอะใช่
ส่วนอีกที่หนึ่งครับที่จังหวัดกาลสินโอ้โหฝนตกลงมาแบบนี้
ก็ท่วมตามในไร่นานะครับเป็นแบบนี้แหละเขาก็ไปเอาอุปกรณ์พวกนี้มาซ่อนมาซ่อนลูก ฮวก มา ซ่อน
ช้อนลูกฮวกนั่นเองชาวบ้านบอกว่าช่วงนี้กบตามธรรมชาติเนี่ยก็จะขยายพันธุ
มีลูกฮวกอาศัยอยู่ตามไร่นาจำนวนมาก
ส่วนใหญ่นิยมไปทำอาหารรับประทานภายในครอบครัวก็ถือว่าเป็นเมนูยอดฮิตนะครับ

แล้วก็มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาถามว่าลูกฮวกคืออะไรคะ
คุณชนะอธิบายหน่อย ลูกออสออสออสออสออสออส
ลูกของกบใช่กบเนี่ยมันวางไข่

ใช่พวกแกงอ่อมอะไรแบบนี้ก็ได้

คุณผู้ชมใครเคยทานก็ส่งมาบอกกันหน่อยนะคะ

แม้ในช่วงตลอดกินวันนี้พลาดไม่ได้แน่น

คุณยุธยาตุ้มมีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
พาเราไปเที่ยวงานบุญบ้างไฟอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดมาแล้ว

ก็ต้องไปหาของดีเด็ดอร่อยมาฝากคุณผู้ชมด้วย
กับเมนูพื้นบ้านที่มีชื่อว่าข้าวปุ้นซาวนั่นเอง

ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกินค่ะ

เพราะเป็นแหล่งผลิตที่มีค่ายบ้างไฟเยอะที่สุด
รวมถึงงานบุญบ้างไฟที่มีการจุดบ้างไฟมากที่สุดแล้ว
ใครมาที่นี่ไม่ได้กินข้าวปุ้นซาว

เห็นเจ้าของร้านก็คือพี่แหลม

จะเหนียวนุ่มละมุนลิ้นครับ

นี่ถือว่าเป็นตำแหน่งใหญ่กว่าเจ้าของร้านเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหสำหรับข้าวปุ้นซาวเนี่ยขั้นตอนแรก

ก่อนอื่นเข้ามาที่ร้านก็ต้องมาเลือกผักก่อนค่ะ

มก็นี่เลยมีผักอะไรบ้างครับ
มีกะหล่ำแล้วก็ถั่วกระเฉด
แล้วก็ นี่ผักพาย บุ้ง ผักพาย ค่ะแล้วก็ผักบุ้ง
พอเลือกผักได้แล้วต้องไปทำอะไรต่อครับ อ๋อ

น้ำยาของเราจะใช้ปลาทูนะคะ
มันจะใสหน่อยนึง

และต้องบีบเส้นข้าวปุ้นสดกันทั้งวัน
บริการลูกค้าทำให้เส้นเหนียวนุ่ม
ซึ่งที่ร้านนี้ก็ต้องนวดแป้งใหม่อยู่ตลอดด้วย

เพราะลูกค้ามาจากทั่วทุกสารทิศครับ
จุดเด่นของพนมไพรก็ข้าวปุ้นสาว
ก็คือมาบ้านทีไรก็ต้องมากินร้านนี้ค่ะเพราะอ

ที่เด็ดก็คือชอบส้มตำ
แล้วก็เส้นขนมจีนเขา

อร่อย ก็ก็รสชาติที่นี่ก็อร่อยดีนะ ขนมจีนนี่เป็น

จากที่อื่นมานะคะ คือรสชาติมันเป็นน้ำปลาร้าเนี่ย
ก็คือปลาร้ามันจะอร่อยกว่าทุกๆที่อะค่ะ
น้ำยาปลาร้าที่ใส่ผักชีลาวกลิ่นยั่วยวน

ขอกินแบบจริงจังเลยละกันนะครับ
เขาบอกว่าถ้ามาถึงพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

ถือว่ามาไม่ฮอดที่นี่นะครับ

แล้วก็ต้องกินแบบดั้งเดิมด้วยนะครับ
บอกเลยนะว่า ยุธยาไม่ได้พามาชิมนะครับ

ก็ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะครับ
นี่เป็นการกินข้าวปุ้นซาวครั้งแรกเลยนะครับ

รสชาตินัวละมุนเส้นนุ่มละลายในปาก

แล้วที่ร้านนี้ยังมีส้มตำถาดรสเด็ดอีกด้วย
หือรับรองว่ารสแซ่บอีหลีเด้อ

คุณยุธยาหายไปนานกลับมาดูแน่นเลยนะคะ

ตัวคุณยุธยาเนี่ยนี่ไง
เอาพักกันก่อนดีกว่าเรียกน้ำย่อยกันมาเยอะแล้ว
ช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูผลิตภัณฑ์ของชุมชนต่างที่เขาสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับ